ตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงก็เปิดเผยภาพรถเก๋งสองคัน
ต้องสงสัยว่าอาจจะนำมาใช้ทำคาร์บอม
เพื่อเตรียมก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับ

ให้ทุกหน่วยนั้นเฝ้าระวังอย่างเต็มที่

ภาคเอกชนนั้นเร่งระดมทุนเพื่อเพิ่มรางวัลนำจับ
ให้กับคนที่แจ้งเบาะแสที่อาจจะก่อความไม่สงบในพื้นที่ด้วย
นี่คือรถยนต์ต้องสงสัยสองคันนะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในของพื้นที่จังหวัดสงขลา
แจ้งเตือนแล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย
ให้เฝ้าระวังจับตาเป็นพิเศษเพราะอาจจะเป็นรถที่ใช้
ประกอบระเบิดคาร์บอมแล้วอาจจะนำมาใช้ก่อเหตุในพื้นที่สงขลา
โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่ครับ
หมายเลขทะเบียนคือวแหวน ทฐานหนึ่งห้าหกสามนะครับ
ไม่ทราบสีแล้วก็หมายเลขทะเบียน
ผู้ก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบน
ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ตรงกับวันสำคัญเชิงสัญลักษณ์หลายเหตุการณ์
ก็พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มแกนนำเข้ามาประชุม
คาดว่าอาจจะมีการเตรียมก่อเหตุครั้งใหญ่

รวมไปถึงพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดสงขลาด้วย

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเพิ่มมาตรการในการตรวจเข้ม
โดยเฉพาะบริเวณด่านตรวจด้านความมั่นคง
เส้นทางขาเข้าเมืองหัดใหญ่ทั้งสามจุด

ความพยายามของภาคเอกชนในนามของคณะทำงานหาดใหญ่มั่นคงโมเดล
ระดมทุนผ่านสื่อออนไลน์จากผู้ประกอบการในอำเภอหาดใหญ่
เพื่อร่วมกันสนับสนุนเงินรางวัลนำจับรถเป้าหมาย
ตามที่มีการแจ้งเตือนให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแส
ล่าสุดครับยอดเงินในการสนับสนุนนั้น
ตอนนี้ตัวเลขกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วนะครับ
แล้วก็ยังคงทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ